กระเป๋าแบรนด์นี้เนี่ยทำไมถึงมีราคาสูงแล้วก็แพงลิฟต์ขนาดนี้
แต่ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เหล่าดาราในวงการบันเทิงเนี่ยมีใครกันบ้างที่โปรดปรานค่ะ
ที่บอกว่านี่ไม่ใช่กลยุทธ์ทางการตลาดแต่เพราะต้องรอคอยจราเข้ชั้นดี
ที่ถูกเลี้ยงในบ่อที่ปูด้วยหินอ่อนเพื่อให้หนังจราเข้ไม่เป็นริ้วรอยเวลาไหว้ไปตามพื้น
และสีของกระเป๋าเหมือนสีของยอดเขาฮิมาลัย เป็นที่มาของรุ่นฮิมาลายัน ราคาราว สาม ล้านบาท หรือมากกว่านั้น
ที่สำคัญต้องรอนานถึง สิบเอ็ด ปี กว่าที่จระเข้ตัวนั้นจะเติบโต มีหนังที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ
นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมฟังราคาของกระเป๋าใบหนึ่งถึงกับต้องอาปากค้าง
ตามชื่อของนางแบบดังเจนเบอร์กินชาวอังกฤษด้วย ความ
คลาสสิกสีสันรูปทรง หรือแม้แต่กลิ่นที่ว่ากันว่าเฉพาะ
สำหรับแบรนด์นี้เท่านั้น เพราะวัตถุดิบที่นำมาใช้อีก
หนึ่งชนิด นั่นก็คือวัวพิเศษที่เลี้ยงมาจาก สาม ที่ นั่นก็คือ
เยอรมนีตอนเหนือ รัสเซียและโปแลนด์ ซึ่งเป็นแหล่งที่มีความ
ดมสมบูรณ์ของน้ำและย่าจนทำให้วัวมีขนอ่อนอยู่
ตลอดทั้งตัวเมื่อนำมาฟอกแล้วจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆ
ไม่เหมือนกับกระเป๋าหนังวัวทั่วไปค่ะ
สำรวจความนิยมกระเป๋าแบรนด์หรูยี่ห้อดังในวงการบันเทิง
บ้านเราต้องยกให้เป็นที่หนึ่งในใจเซลปดาราแถวหน้า
ที่มีไว้ครอบครองประดับบารมี หรือบางคนให้เหตุผลว่า
มีประโยชน์ทางธุรกิจ ถึงขั้นหลงไหลสะสมไว้เป็นสมบัติ
ส่วนตัวก็คือนักร้องไฮโซ ดังพันกรบุญยจินดา เมื่อห้า
วันก่อนก็เพิ่งจะโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวขณะกอดกล่องส้มไว้
ไม่นับรวมที่สะสมไว้อีกนับสิบสิบใบ และที่ฮิ้วเป็นเอกลักษณ์
ข้างกายจนถูกนำมาแซวอยู่บ่อยๆก็เห็นจะเป็นผู้จัดการ
ดารามือทอง เอสุภาชัย กับท่าเอียงตัวจิกขา พร้อมสะพาย
กระเป๋า Hermès ใบโปรดเวลาออกงาน เช่นเดียวกับปอยตรี
ชดา ดาราสาวประเภทสองคนสวยที่โกอินเตอร์ไปโด่งดังใน
แดนมังกร ก็เป็นสาวกกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหรูสัญชาติ
ฝรั่งเศสนี้ด้วยเช่นกัน และตัวแม่ซุปตาของเมืองไทย
พัชราภาแฟนคลับตัวยงที่มีสะสมอยู่หลายใบและ
เคยโพสต์ภาพเอ่ยปากถึงแฟนนุ่มให้มอบของขวัญเป็น
กล่องส้มให้เต็มตู้ว่างๆของเธอก็พอใจแล้ว ซึ่งก็เป็น
เครื่องยืนยันว่าหลงไหลในแอร์เมสเช่นเดียวกับซุปตา